๔ใกล้สารรถอันดับ
หลักของ๙๐๐๐รถ
ยอดขนาด๓๐๐๐รถ
นี่เลย

ชั่วข้ามคืน ทำอะไรเต๋ บันทึกฝุ่น นี่นะคะ ฝุ่นที่เกาะตาม ร้าน ชั่วข้ามคืน
ดูถนนไม่ต้องอะไรแค่ดูถนนน่ะ ดูฝุ่น
ถนนบ้านนอกยังไม่เป็นถึงขนาดนี้เลยนี่กรุงเทพนะเนี่ย
ดูค่ะ ดู ดู ดูค่ะ ดูครู ดูค่ะ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย

ในก็คือเป็นเหมือนแบบขนส่งพวกทรายพวกรถพวกดิน ที่เห็นเนี่ยฝุ่นมันจะเยอะมากครับผม ก็มันวิ่งกันทั้งวันทั้งคืนนะครับฝุ่นตลบไปหมดเลยครับผมช่วงตั้งแต่สามเดือนตั้งแต่ต้นสามสามปลายปีมาครับผมอันนี้จะหนักสุดแล้วผมมองว่ามันอันตราย มันใกล้ๆโรงเรียนด้วยอะครับผมแต่ผมว่ามีแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าฝุ่นมันขนาดนี้ ลูกเด็กเล็กแดงอะไรผมว่าน่าน่าจะมีปัญหานะครับผม
อย่างเช่นกลับบ้านไปอย่างเงี้ยเอาสำลีชุบน้ำหรือเอากระดาษทิชชู่เช็ด รู้เลยครับออกมานี่ดำปื๊ดปื๋อเลยครับผมหรือแม้กระทั่งการนอนเนี่ยเรารู้อยู่เลยว่าทำไมมันหายใจติดขัด แสบคอครับผมหรือเรียกว่าภาษาบ้านเรียกว่าต้องมียาพ่นคอไว้ตลอดเวลาตื่นมาแสบต้องพ่นต้องพ่นตลอดนะครับผมตอนเนี้ยครับผมอ๋อพอดีมีปัญหาเรื่องสุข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
ค่ะ ถึงจะหายดีครับผม
แล้วมีหน่วยงานอะไรเข้ามาดูแลบ้างไหมคะ ไม่เคยเลยนะครับ

ครั้งนี้ผมว่าก็มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยอะ

โอ้ ลำบาก มากค่ะ ที่ฟงที่ ฝุ่นเยอะ มากค่ะ อะไร วิดีโอ คอลอะไร เช้าอะ ฮะ

ยนถ้าไม่ฉีดก็อยู่ไม่ได้ ต้องฉีดน้ำค่ะ

สอง

กินข้าวกับฝุ่นค่ะ เพราะตรงนี้ก็ต้องกินกับฝุ่นอยู่แล้วเพราะฝุ่นมัน เยอะมา อ่า ค่ะ

อยากให้หน่วยงานมาลองดู หรือเมื่อยอนมาลองยืนดูสัก สิบห้านาทีก็ได้นะครับ
โดยที่ไม่ต้องใส่แมสนะครับ ก็จะรู้ว่าฝุ่นมันเยอะจริงๆครับผม